แจ้งรอยเจอเด็กแล้ว
เขาใช่ไหมคะ?
แสดงความเสีย

ทัน พี่พี่ถ่ายถ่ายอันนี้ ทั้งทั้ง

แจ้งไปเลย

พี่มันคิดว่าจากสภาพศพที่น้องน้องเป็นอะไรเสียชีวิตครับพี่ครับ ต้องมีคนรัก

แล้วทำไมโรงพยาบาลแรกถึงบอกว่าน้องไม่โดนข่มขืนไม่โดนทำร้ายล่ะ
แม่ก็คิดนะว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงตัวเล็กไม่โดนทำร้ายแล้วจะเสียได้ยังไง
บอกว่าชั่วมาก ไม่มีอะไรจะเปรียบ
ชั่ว ไม่ มันไม่ใช่มนุษย์ครับ ทำกับเด็กได้อย่างนี้ครับ เด็กแค่สามปี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มาตามคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวในในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
มันจะมีข่าวในลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
แล้วก็รวมถึงข่าวที่เป็นนักเรียนถูกกระทำโดยครูก็มีนะคะ
นี่เป็นข่าวหนึ่งที่คนก็ตามข่าวกันนะคะเพราะว่าเกิดกับน้องอายุน้อยนะคะ
น้องเพิ่งสามขวบแล้วก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนจนพอจะบอกทางของคดีได้มากนัก
แล้วก็เผอิญว่ามีประเด็นจะเรียกว่าความขัดแย้งก็ไม่เชิงนะคะ
แต่ว่าถูกเปรียบเทียบกันว่าการชนะสูตรศพของเด็กผู้หญิงคนนี้ในรอบแรกนะคะ
แล้วก็รอบที่สองดูเหมือนว่าในมุมของคนตามข่าวคนนอกนะคะ
ดูเหมือนว่าจะไม่ไปในทิศทางเดียวกันก็คือสองประเด็นหลักที่มาคู่กัน
ก็คือว่าตกลงน้องโดนทำร้ายหรือไม่แล้วถ้าโดนทำร้ายน้องถูกละเมิดทางเพศหรือเปล่านะคะ
ประเด็นนี้ในที่แรกบอกว่าไม่พบนะคะในขณะที่ที่ที่สองพอฟังข่าวทำให้คนเข้าใจว่าน่าจะถูกทำร้ายและถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ก็เลยเป็นประเด็นที่คนก็กังขากันว่าตกลงการชนะสูตรเนี่ยพบอะไรกันแน่ตั้งแต่รอบแรก
แล้วทำไมไม่ตรงกับรอบที่สองในขณะที่ในส่วนของโรงพยาบาลที่ชนสูตรรอบแรกก็ออกมาให้ข่าวนะคะว่าจริงๆแล้วก็ได้ได้โทรคุยกันสองที่นะคะ
ก็คือที่อุบลกับที่กรุงเทพเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันในอย่างที่เข้าใจนะคะ
แต่ว่ารักษณะการระบุคือวิธีใช้คำพูดเท่านั้นเองที่แตกต่างกัน
นอกเหนือจากนี้นะตอนนี้นะคะ เอาเอาจนถึงณตอนนี้เนี่ยนะคะคือถ้าตามข่าวจะมีคนที่ถูกต้องสงสัยอยู่ หกเจ็ด คนนะคะ
บางคนก็ถูกต้องสงสัยคือถูกเอาชื่อมารวมด้วยเพราะว่าอย่างนั้นเพราะว่าอย่างนี้เหตุผลน้ำหนักมากน้อยต่างกันไปนะคะ
แต่ว่าในส่วนของน้ำหนักว่าจะไปลงที่ใครเนี่ยยังไม่แน่ใจ จะมีอยู่หนึ่งคนนะคะที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากที่คนพยายามจะ จะพิสูจน์กันว่าเขาเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ห่างจากพื้นที่ที่บ้านเด็กคนนี้ตั้งอยู่มากที่สุดด้วยเราค่อยไล่เรียงพูดคุยกันผ่านโทรศัพท์วันนี้นะคะสายแรก
วันนี้น้องอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะมีงานศพของน้องนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะคุยกับคุณลุงของน้องชมพู่นะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะยุ่งล่ะนะคะ
เราคุยกับคุณลุงค่ะคุณลุงชัยพลวิพาค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับคุณลุงค่ะยังไงถึงแม้มันจะช้าแต่ว่าทางรายการขอแสดงความเสียใจอีกครั้งกับทางครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องของน้องนะคะครับขอบคุณค่ะอ่าคุณลุงคะในส่วนของความคืบหน้าทางคดีเอาจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ยทางครอบครัวเห็นความชั

กันแบบนี้เท่ากับว่าจริงแล้วเนี่ยตำรวจอาจจะพอรู้แล้วว่าคนที่ต้องสงสัยว่าทำร้ายชมพู่เป็นใครเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีข่าวเป็นรายละเอียดออกมาอันนี้ถูกต้องไหมคะ ประมาณนั้นครับเพราะ ว่าทางเจ้าหน้าที่ บอกเราได้เท่าที่ญาติจะรับฟังได้ครับ อ่า อืมคุณพ่อคุณแม่เด็กเนี่ยมีหลักฐานเพิ่มเติมอะไรไป
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เร่งทำงานเฉพาะกิจอยู่นะครับไม่มีข่าวอะไรคืบหน้าครับเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนหรือหา
สิ่งผิดปกติเพิ่มเติมครับ
ตำรวจสอบคนไปในหมู่บ้านเนี่ยสอบไปครบหมดแล้ว
ไม่ต้องสอบใครเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมคะ

เท่าที่คุยกับเจ้าหน้าที่ที่ไปเร่งหาพยานหลักฐานนะครับ
คุณลุงตอนนี้ที่ชาวบ้านพูดคุยกันเนี่ยนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศมันดีขึ้นบ้างไหมคะ?
เพราะว่าคือแน่นอนสถานการณ์แบบนี้มันก็มันก็มีความหวาดระแวงนะคะ

คนในหมู่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้
ก็ตอนนี้มีบางคนก็อาจจะไม่พอใจกับคำให้การของพ่อกับแม่

ทั้งนี้ทั้งนั้นลุงกับพ่อแม่เด็กก็ขอวิงวอนผู้ที่
ทางเจ้าหน้าที่สงสัยก็ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวเราด้วยนะครับ
คือสิ่งที่ทางครอบครัวค่อนข้างมั่นใจเนี่ย
มันมีเรื่องมีราวกันมา อย่างชัดเจนหรือเปล่าคะ

พ่อแม่เด็กให้ให้การไปก็ วันก่อนเกิดเหตุของน้องน่ะ
ก็มีเหตุการณ์ไม่กี่ครั้งครับที่น่าจะเป็นชนวนครับ
แล้วตอนที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมีการพูด ขู่กัน
หรือว่ามีการพูดอ้างอิงถึงลูกถึงตัวเด็กถึงตัวชมพู่ไหมคะ

ครับ คนในพื้นที่ไหมคะที่ทางครอบครัวสงสัยนะคะ
อันนี้ผมไม่ทราบครับเพราะว่าทางพ่อแม่เขาไม่ได้คุยเรื่องคนที่ต้องสงสัยกับผมนะครับ
แล้วตัวคุณลุงเองคุณลุงมีคนที่สงสัย ในความคิดเห็นของคุณลุงไหมคะ
ผมไม่สงสัยใครนะครับเพราะว่าต้องต้องมุ่งไปที่พ่อแม่เขาอย่างเดียวครับว่า
เขาได้ไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครบ้างครับ
เรื่องราวที่ที่เคยมีสมมุตินะคะสมมุติว่าถ้ามันใช่และมันเกี่ยวเนี่ย
คือเคยเป็นเรื่องเป็นราวขนาดขนาดแจ้งความหรือว่าไปดำเนินคดีอะไรกันไหมคะ
ไม่เคยครับเพราะเราก็เป็นเกษตรกรที่ทำหาเช้ากินค่ำกันนะครับ
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
คุณคุณลุงจนถึงตอนนี้บรรยากาศในในพื้นที่นะคะบรรยากาศในพื้นที่
เด็กเขายังออกมาเล่นได้ตามปกติไหมหรือว่าส่วนใหญ่พ่อแม่ก็จะช่วงนี้ยังไม่ให้ออกมากันคะ
ช่วงนี้ก็ ต่างคนต่างอยู่ครับหมู่บ้านก็เงียบเหงาลงครับหลังจากเกิดเรื่องครับ
คุณลุงคะขอถามนิดนึงเดี๋ยวถ้าสมมุติเราได้สายคุณแม่ก็จะเสริมจากข้อมูลจากคุณลุงนะคะ
คุณลุงคะในส่วนของผลชนะสูตรเนี่ยตกลงความเข้าใจของของครอบครัวตอนนี้
เข้าใจว่าตกลงว่าน้องเนี่ยนะคะถูกทำร้ายร่างกายหรือว่าขออภัยนะคะถามแบบนี้
หรือว่าน้องถูกล่วงละเมิดหรือเปล่าคะ
เอาความเข้าใจตอนนี้สรุปงวดมาที่ครอบครัวเนี่ยเราเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องคะ
ตอนนี้ทางทางตัวลุงเองเนี่ยคิดว่าน้องน่าจะเสียชีวิตจากการขาดน้ำบ้าง
หรือแม้กระทั่งน้องถูกทรมานร่างกายครับ
เท่าที่ลุงเห็นสังเกตดูร่างกายของน้องนะครับ
ส่วนหลักฐานต่างต้องขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่จะวิเคราะห์นะครับ
คุณลุงในส่วนค่ะคุณลุงในในส่วนของ ทางตำรวจเองเนี่ยนะคะ
ตอนนี้คนที่คนที่เป็นคนทำคดีเนี่ยเป็นเป็นทีมยังเป็นทีมพื้นที่คือโรงพักพื้นที่อยู่ใช่ไหมคะ

เชิญค่ะ ของภาคสี่ด้วยนะครับภาคสี่ก็ลงมาช่วย
เกือบทุกทีมนะครับที่ที่ไม่ใช่ทางพื้นที่แล้วก็มาช่วยกันครับ

ค่ะคุณลุงค่ะเดี๋ยว เราจะให้คุณลุงถือสายไหมคะ ทีมงานค่ะ
คุณลุงค่ะค่ะเชิญคุณลุงต้องการพูดอะไรบ้างคะ
พอดีผมจะไปส่งพระที่มาสวดอภิธรรมนะครับ
คุณลุงกำลังจะบอกว่าขอบคุณคุณลุงมากเลยตอนนี้นะคะ

ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับหนึ่งในสายเป็นเป็นคุณแม่นะคะ
เป็นคุณแม่ของหนึ่งในผู้ที่มีรายชื่ออยู่ว่าต้องถูกตรวจสอบในฐานะผู้ต้องสงสัยนะคะ
เราจะคุยกับคุณแม่ของถ้าเอาชื่อตามข่าวก็คือชื่อคุณแอ๋มในข่าวนะคะ

คุณแม่ จนจนถึงตอนนี้ค่ะคุณแม่ทางครอบครัวเนี่ยยังต้องไปให้การหรือว่าต้องให้หลักฐานอะไรกับตำรวจอีกไหมคะ
ในฐานะที่ทางทางลูกคุณแม่เนี่ยอยู่ในรายชื่อที่ตำรวจต้องต้องสงสัยนะคะ
ไม่จ้ะไม่ไปแล้วจ้ะค่ะแม่ได้
ตัวตัวแม่เนี่ยนะคะกับลูกเนี่ยได้ไปคุยกับตำรวจกี่ครั้งแล้วคะ

ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ก็กลับ
ตอนนั่งคุยกับตำรวจเนี่ยนั่งคุยกันหลายชั่วโมงไหมคะคุณแม่กว่าจะได้ออกจากห้องห้อง ห้องที่นั่งคุยกันนะคะ
ก็ลูกชายว่าจนหกทุ่ม
เข้าไปตั้งแต่ประมาณกี่โมงคะแม่
ถามคุณแม่ว่าโทษค่ะคุณแม่มีลูกกี่คนคะ อ่าคนนี้คนนี้เป็นคนที่เท่าไหร่คะ อ่าทีนี้เขากลับมาเล่าอะไรให้คุณแม่ฟังบ้างไหมคะ อ่าเขาบอกไหมว่าตำรวจถามว่าอะไรยังไงบ้างอะค่ะ สาม คนแรกจ้ะ ไม่จ้ะ

ที่ที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับการให้ปากคำอะนะ

ไม่ได้ทำเพราะบ้านผ่านไปเฉยว่าที่แวะ อืม เขาไม่รู้จักว่า ว่าบ้านน้องอยู่ตรงนี้นะ อ่าเอ๊ะเดี๋ยวนะคะ คุณแม่เอาเอาให้เข้าใจตรงกันก่อนนะคะคือ
บ้านคุณแม่กับบ้านของของน้องน้องชมพู่เนี่ยอยู่อยู่พื้นที่เดียวกันถูกไหมบ้านบ้านคุณแม่นะ

ทีนี้แล้วที่ลูกชายมาที่นี่เนี่ยคือมาทำอะไรคะ

ไม่สบายใจเขาก็ไปหาเพื่อนเพราะว่าเมียทิ้งอะไร
ตอนที่เขามาหาเพื่อนเนี่ยเขาบอกคุณแม่ใช่ไหมคะว่าจะไปหาเพื่อนที่นี่ที่นี่ที่มุกดาหารนะบอกไว้ใช่ไหมคะ
ขอตังค์ตังค์แม่ค่ะหนึ่งร้อย ค่ะ น้ำมัน
เพื่อน อืม เพื่อนอยู่ที่ผู้เขาเขาเรียกภู
ตอนที่เขาบอกคุณแม่ว่าจะมาหาเพื่อนเนี่ยนะคะบอกไหมว่าจะมาค้างคืนหรือว่าเดี๋ยวกลับคะ

เท่ากับว่าคือคือเป็นคนเอาอย่างนี้นะคะคือถ้าตามข่าวก็คือเป็นคนเดียวที่อยู่นอกพื้นที่ล่ะนะคะ
ในส่วนที่ตำรวจต้องทำงานหาพยานหลักฐานนะแต่ทีนี้
ตอนที่มาหาเพื่อนที่คุณแม่บอกว่าเขาไม่สบายใจซึ่งตามข่าวก็เป็นตามนั้นนะคะว่ามีปัญหาครอบครัวเนี่ยนะคะ
คือมีปัญหาครอบครัวมานานหรือยังคะ
ก่อนที่จะถึงวันนั้นที่เดินทางมาหาเพื่อนนะคะ

เขามีลูกด้วยใช่ไหมคะมีลูกด้วยกันสอง

คนโตก็แปดปี

ตอนที่ตอนที่มีปัญหากันตั้งแต่กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนี่ย
เขามาหาเพื่อนมาหาเพื่อนคนนี้นะคะในพื้นที่นี้เนี่ยหลายครั้งไหมคะ
ถ้านับตั้งแต่กุมภาพันธ์เลยอะค่ะแม่ ก็หลายครั้ง
อ่าแล้วเวลามามาค้างไหมคะ บางทีก็ค้างบางทีก็ไปเช้าเย็น
อืมค้างหลายวันไหมเวลามาวันที่ค้างนะค้างหลายคืนไหมคะ
ไม่ไม่ไม่แค่คืนเดียว อ่าเอ๊ะโทษทีโทษทีเมื่อกี้ลืมถามค่ะ
หลานคุณแม่เนี่ยนะคะลูกชายโทษทีลูกของลูกชายคนนี้เนี่ย
อายุไม่ใช่เป็นผู้หญิงผู้ชายคะผู้หญิงหมดเลย
อ่าผู้หญิงทั้งสองคนเลยใช่ไหม อ่าแล้วหลานเนี่ยอยู่กับแม่เขาหรืออยู่กับทางพ่อเขาคะ จ้ะ
อยู่กับแม่นี่แหละ อยู่กับ อยู่กับย่าใช่ไหม อ่าอยู่กับย่าเวลา จ้า
ปกติแล้วลูกชายคุณแม่เป็นคนเลี้ยงลูกเองไหมคะหรือว่าให้คุณย่าเป็นคนเลี้ยงคะ
ปกติก็ตอนอยู่กับแฟนก็คือเขาเลี้ยง อืม กันแล้วก็มากับญาติเลย อืม
คุณแม่ค่ะอันนี้เดี๋ยวจอมขวัญถามคุณแม่คุณแม่อยากบอกแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ
ตอนที่บอกว่ามีปัญหาเลิกร้างกับกับภรรยาไปเนี่ยนะคะคือ
เขาเขาเคยมีปัญหาใช้กำลังกันไหมคะแม่ก็ไม่อ่าเคยไม่ไม่มี

อะไรอะไร ไม่เคยเห็นแต่ทำลายของเน็ตทำลาย อ่า
ทำลายข้าวของอยู่เหมือนกันใช่ไหมจ้ะอ่าตอนที่อยู่กับภรรยานี่
ทะเลาะกันแล้วทำลายข้าวของหลายครั้งไหมคะ ก็เพิ่งเป็นนี่แหละค่ะเพิ่งเป็นตอน
เลิกกัน อืมอืมเขาอยู่กันมาหลายปีไหมคะแม่
ก็หลายปีตั้งแต่ลูกอายุยี่สิบอืมตอนนี้ก็สี่สิบสองแล้วอืมอืม
ทีนี้เขามีปัญหาเรื่องดื่มเหล้าเยอะไหมคะแม่ เขาไม่ดื่มเหล้า ไม่ดื่มเหล้านะ
เคยเคยมีประวัติขออภัยนะคะคุณแม่ถามแบบนี้
คือเคยมีประวัติที่แบบขึ้นขึ้นโรงพักมีคนแจ้งความเรื่องยาเสพติด
เรื่องอะไรบ้างไหมคะประวัติมีกับตำรวจบ้างไหม ไม่มีนะอืม ไม่มีจ้ะ
เป็นครั้งแรก อืม ลูกชายเป็นคนเป็นคนนิสัยใจคอยังไงคะแม่คะ
มีโคตรนิสัยแต่เขา พูดตรงๆโผงผางเขาใจดี
แล้วก็ตอนนี้เขาก็ไปทำงานตามปกติใช่ไหมคะ ไม่แต่เมียทิ้ง
ไม่ทำอะไรเลย อ่าแล้วทีนี้พอมาพอมาเป็นคนที่ถูกต้องสงสัยใน
ในเรื่องนี้เนี่ยเขาก็คืออยู่แต่บ้านเหรอคะจ้ะ
ซื้อนมซื้อขนมกลับ เขาพูดอะไรกับคุณแม่บ้างไหมคะ
ไม่พูด อืมไม่ไม่คุยไม่ระบายไม่นั่งคุยอะไรกันเลยเหรอ
เขาเป็นงุดหงิดนะถ้าถามเหมือนตอนนี้ อืมอืมช่วงอืมตั้งแต่มีมีเรื่องตามข่าวนี่เขา
เขาเขาดื่มบ้างไหมคุณแม่จากคนที่ไม่ดื่มเนี่ยไม่
ไม่นะแล้วเขาคุยกับใครบ้างคะช่วงนี้แม่ค่ะ อยู่ห้อง
เพื่อนเพื่อนที่เป็นญาตินะจ๊ะอืมใช่
ที่ถ่ายนั่นแหละที่ทำงาน อืมเอางี้ค่ะคุณแม่ค่ะ
เราเราพอได้ข้อมูลระดับหนึ่งนะคะยังไงต้องขอบคุณคุณแม่ก่อนที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ส่วนว่าจะเกี่ยวไม่เกี่ยวใช่ไม่ใช่เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของตำรวจเขาไปนะคะ
แต่ยังไงขอบคุณคุณแม่ที่ให้ข้อมูลนะคะจ้าค่ะแม่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในมุมอื่นบ้างสำหรับการ
การพิสูจน์คดีนี้นะคะเพราะว่าคนก็มีคำถามว่าตกลงจะสามารถหาสาเหตุได้ไหม
ว่าตกลงเด็กเสียชีวิตเพราะอะไรแล้วถูกกระทำหรือเปล่า
ถ้ามีผู้กระทำใครเป็นคนกระทำสักครู่ค่ะ
สแนคแจ็คสองรสใหม่รสกุ้งคั่วพริกเกลือและรสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นลองเลย
ดื่มไวตามิ้วเติมโปรตีนอิ่มสบายท้อง
คุณผู้ชมคะเราคุยกันในสายนะคะกับอดีตรองผู้บัญชาการ
รองวิชัยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมพลตำรวจตรีวิชัยสังวภัยครับ ค่ะ
ผู้การคะคือจริงจริงข่าวนี้เนี่ยมันเอาอย่างนี้นะคะคือถ้าแบบ
คนคนอ่านข่าวเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะซับซ้อนแล้วก็ไม่น่าจะใช้เวลามาก
สำหรับที่จะหาตัวผู้ต้องสงสัยหรือแม้กระทั่งสามารถชี้ตัวผู้ต้องหา
ข่าวนี้เนี่ยทางรองรองวิชัยคิดว่ามันยากตรงไหนคะ
คือจริงดูมันเหมือนไม่ยาก
แต่ที่มันยากเนี่ยเพราะมันไม่มีใครเห็นการกระทำความผิด
ใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อไม่มีการเห็นกระทำผิดก็ต้องมาวิเคราะห์ว่า เด็กเนี่ยตายเพราะอะไร
ตอนนี้เรามาวิเคราะห์กันก่อนว่าทำไมเด็กขึ้นไปตายตรงนั้น
เด็กจะขึ้นไปตามลำพังได้ไหมผมเชื่อว่าไม่ใช่
เด็กจะต้องมีคนพาไปหรืออุ้มไป
อันแรกก่อนเราต้องคิดว่าเพราะเด็กไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินลงไป
ไปถึงขนาดนั้นจะหลงไหมผมว่าก็ไม่หลงไม่กล้าขึ้นไปแน่
และศพถูกถอดเสื้อผ้าหมด แสดงว่ามีการกระทำ ค่ะ
มีการกระทำมีการอุ้มเด็กเอาเด็กไปมีการกระทำเพราะว่าศพกับเสื้อผ้า
ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับก็มีการกระทำแน่นอน
สองคนที่พาไปเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์ว่าคนที่จะพาไป
สมมุติถ้าคนไม่รู้จักเนี่ย เด็กมันจะร้องไหม
เด็กมันต้องร้อง เด็กเขาต้องร้อง
สองถ้าไม่ร้องแสดงว่าคนที่เอาไปนั้นรู้จักกัน
ใกล้ชิดกันหรืออีกอันนึงเอาละอาจจะคิดมากไป
อาจจะเป็นโจรก็ต้องมีอะไรมาล่อหรืออย่างน้อยก็
บังคับหรืออุดปากหรือจับไปไม่ให้ร้อง
ก็เป็นไปได้นะครับนี่นี่เราวิเคราะห์กัน
ดังนั้นเอาเป็นให้ฟังว่าคนที่ที่ตายตรงนี้
ต้องมีคนพาไปและทำให้ตายผมคิดอย่างนี้นะครับ
แต่นี่เราก็มาย้อนดูว่าเด็กเนี่ยช่องคลอด
เรามาดูเราคิดว่าที่เสียชีวิตเนี่ยมันมีอยู่
คนที่จะเสียชีวิตได้ก็คือหนึ่งต้องเอาไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศ
เอาละสองอาจจะถ้าเกิดไม่โกรธกัน
คิดมากไปอาจจะพาลูกเขาไปแก้คงแก้แค้น
ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมฮะสามเด็กหลงไป
เป็นไปได้ไหมก็ไม่ใช่ดังนั้นเราเขาเลยก็เจาะจงมา
น่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศใช่ไหมครับ
พอเรื่องเพศเขาก็มาดูศพว่าศพเนี่ยมันมีการละเมิด
ทางเพศหรือไม่ค่ะตอนเนี้ยเอาละ
ผมไม่รู้ว่าผลการตรวจบางคนบอกว่าพบร่องรอยบางคนบอกว่า
พบร่องรอยดังนั้นเนี่ยที่อวัยวะเพศหรือบาดแผลที่ศพเนี่ย
จะเป็นตัวบ่งชี้ถึงเหตุที่เกิดขึ้น
นี่นี่คือหลักสำคัญมันจึงค่อนข้างที่บอกว่ายาก
เพราะมีเห็นมันต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ตัวนี้ ที่ดีเอนเอตัวนี้
ค่ะ เอ่อรองรองวิชัยคะเรียนถามแบบนี้นะคะคือว่าคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสายหนึ่งเนี่ยเราจะคุยกับเรื่องของนิตินิติเวชนะคะแต่ทีนี้ในส่วนของ
การพิสูจน์บาดแผลว่าตกลงมีหรือไม่มีหรือร่องรอยที่เจอเนี่ย
มันคืออะไรกันแน่เนี่ยนะคะนอกเหนือจากนี้เวลาที่ตำรวจจะจะมี
คือเนื่องจากในข่าวเนี่ยมีผู้ต้องสงสัยเยอะเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ถึงแม้ว่า
จะจะน้อยลงเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าตกลงที่น้อยลงน่ะเหลือใครบ้างที่ต้องสงสัยอยู่
แต่คำถามคือว่า เวลาเวลาที่ตำรวจจะหาคนต้องสงสัยเนี่ยจำเป็นไหมคะว่าต้องเป็นคนใกล้พื้นที่
อาจจะนอกพื้นที่แต่ว่าอยู่ในเวลาและวันที่เกิดเหตุโดยที่จะสงสัยคนที่มีประวัติทางคดีก่อน
สงสัยคนที่เคยมีชาวบ้านเห็นว่ากินเหล้าเมายามีชาวบ้านเห็นว่าเคยไปแห่คนนั้นไปทำคนนี้
คือต้องเป็นคนกลุ่มนี้ก่อนเหรอคะที่ต้องโดนนะคะ เอาอย่างนี้อย่างที่ผมพูดไปเนี่ย
ตำรวจก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วว่า ใครล่ะที่จะใกล้ชิดเด็กและนำเด็กไป
ดังนั้นคนที่ต้องสงสัยทั้งหมดเนี่ยเขาต้องเอามามาสอบสวนทั้งหมด
เขาจะไม่ไปตัดประเด็นว่าคนนี้ใกล้เคียงกว่าคนนี้ไม่ใกล้เคียงกว่า
เอาเว้นว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยต้องเอามาสอบสวนหมด
เพราะบางคนเนี่ยยังคิดว่าเด็กไม่ร้องเขาต้องคิดแล้วเป็นญาติหรือเปล่า
ต้องเอามาสอบถามว่าเธอคิดบอกเลยเป็นคนที่
อาจจะโกรธเคืองกันก็ต้องไปหาคนว่าใครที่มีสาเหตุโกรธเคืองกับบ้านนี้บ้าง
เขาก็เอามาสามอาจจะเป็นคนที่มีเปิดคดีหรือมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องเพศที่ใกล้เคียงตอนนั้น
เขาก็เกิดเขาก็ต้องเอามาดังนั้นคนไหนที่เขาสงสัยว่ามีพฤติกรรมเนี่ยเขาจะมาทำการสอบสวนหมด
เขาจะไม่บอกว่าคนนี้น่าเชื่อถือคนนี้ไม่น่าเชื่อถือบางทีคนที่เราคิดว่าอย่างเช่นบอกบางคนก็ต้องหาคดีอาญามามาก่อน อาจจะก่อเหตุบางทีเขา ไม่ทำก็ได้ อืมค่ะ
ใช่ใช่ เขาไม่ทำก็ได้เพราะบางคนเขาเกิดเกี่ยวเคยทำเกี่ยวเรื่องทรัพย์ก็ไม่ทำเรื่องเพศก็ได้
อย่างเอาผู้ต้องสงสัยมาจะตรวจเล็บตรวจเล็บ
รองรองวิชัยเรียน ขอขออนุญาตแทรกท่านนิดเดียวค่ะคือ ครับครับ
ถ้าสมมุตินะคะบาดแผลสามารถบอกได้ว่าสาเหตุการตายคืออะไร
หรือแม้กระทั่งสามารถบอกได้ว่าตกลงเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่เนี่ย
คือบุคคลที่จะถูกต้องสงสัยเนี่ยการเรียงลำดับความน่าสงสัยเนี่ยมันจะต่างไปเลยถูกไหมคะท่าน
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่ามันมีถ้าเกิดเรามีร่องรอยการข่มขืนเนี่ยใช่ไหมฮะ

ก็เอาละก่อนต้องสงสัยก็จะเปลี่ยนไปละ อืม
ก็ตีวงแคบมาแล้วกลุ่มที่จะทำมีใครบ้างก็ตีวงแคบไปแล้ว
ถ้าไม่มีหลักฐานเลยเนี่ยก็ต้องตีไปอีกว่ากลุ่มไหนที่อาจจะมีการโกรธเคืองหรือไม่มีอะไรก็ได้
หรือเราคิดลึกเข้าไปถ้าเกิดคนร้ายคนนี้อาจจะอุ้มเด็กเอาไปอาจจะทำไม่ดีไม่ร้าย
ใช่ไหมครับดังนั้นอาจจะยังไม่ถึงกับการข่มขืนก็ได้อย่างที่เขาอาจจะบอกว่าสำเร็จความไข้ก่อน ค่ะ
ทำให้เด็กกลัวเด็กจะบอกพูดไปหรือจำหน้าได้ก็อาจจะทำให้ตาย
การทำตายอย่างเด็กเนี่ยอาจจะเอาอะไร ปิดปากอุดจมูกก็เสียชีวิตแล้วเด็กสามขวบ
ใช่ไหมครับเอาถุงพลาสติกมาคุมหัวเอามาไม่หายใจไม่ออกก็ตายแล้ว
แต่สิ่งพวกนี้กองพิสูจน์ฐานและนิติเวศเนี่ยเขาสามารถจะตรวจได้
อย่างเด็กขาดหายใจหรือไม่ใช่ไหม ขาดหายใจ สาเหตุการตาย
มันมีสาเหตุการตายดังนั้นเนี่ยนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะบอกว่า
สาเหตุการตายนี่มีอะไรและผมเชื่อว่าเดี๋ยวหมอจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า
สาเหตุการตายคือเพราะอะไร ถ้าเกิดตายสาเหตุแล้วก็เราก็จะตีวงแคบขึ้นมากกว่านี้
ค่ะรองคะจริงที่ฉันมีประเด็นรายละเอียดปลีกย่อยอีกพอสมควร
แต่ทีนี้เดี๋ยวในส่วนของรายการจะยังตามคดีนี้อยู่นะคะ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือสงสัยเดี๋ยวขออนุญาตต่อสายรองในช่วงนี้เพิ่มเติมนะคะ
ขอบคุณท่านวันนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รองวิชัยสังประภัยนะคะอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาในแนวทางนิติเวศตกลงที่สองแห่งชนะสูตรน้อง
แล้วเกิดความเข้าใจในข่าวว่าเอ๊ะทำไมที่แรกไม่เจอมาเจอที่ที่๒
ซึ่งสมมุติถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันเปลี่ยนคดีได้เลยนะคะ
แต่มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คุณผู้ชมคะเราคุยกันด้านนิติเวชนะคะอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะคะ

ฝ่ายวางแผนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธด้วยนะคะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีค่ะ

สวัสดีอาจารย์ค่ะไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ
อาจารย์ค่ะขอรวบรัดด้วยคำถามใหญ่คำถามนี้ก่อน

เราจะเข้าใจเอาได้ว่า

โดยเฉพาะประเด็นของการล่วงละเมิดทางเพศ

คำถามคือนักนิติเวศเนี่ย

ตกลงมันต่างหรือไม่ต่างกันแน่คะอาจารย์

อันที่เป็นแตกประเด็นเป็นสามข้อนะครับ ค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือถ้าสาเหตุการตาย
เนี่ยไม่ต่างกัน เพราะว่า

นะครับอันที่สองเรื่องบาดแผลตามร่างกายอันนี้ก็ก็ชัดเจนครับ
มีการพบบาดแผลทั้งสองที่นะครับ
ไม่ได้บอกว่าไม่พบเพียงแต่ว่า
ยังไม่ใช่เป็นบาดแผลที่ที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิต

เนี่ยที่อาจจะเป็นประเด็นกันมากอยู่นะครับ
ก็คือ ตรงอวัยวะเพศใช่ไหมครับ

อันนี้อาจจะมีประเด็นได้นะครับ
ที่พูดกันแต่ว่าถ้าเราไปดู

ในความเป็นจริงแล้วบาดแผลต่างๆเนี่ย
เวลาที่เราจะต้องพูดถึงในการผ่าศพ

มันก็ต้องดูว่ามันเป็นเหตุที่เกิดขึ้น
ก่อนตายหรือหลังตายนะครับ

เป็นน้องที่ตัวเล็กนะครับ

สอดแทรกเข้าในอวัยวะเพศเนี่ยมันต้องเห็นชัดเจนนะครับ

เป็นบาดแผลครึ่งหลังตาย นะครับอืม

เพราะว่าเป็นการผ่าครั้งที่สองนะครับ

บาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนตาย
หรือมันเกิดขึ้นหลังจากหลังตาย
แล้วเกิดขึ้นจากการทำอะไร

ส่วนของการพูดคุยกันระหว่างแพทย์ด้วยกันเองเนี่ย
ผมก็คิดว่าอันนี้มันจะเป็นการ

เราทำงานด้านนี้ต้องถ่ายรูปเก็บเอาไว้

อาจจะเป็นลักษณะของการมาพูดคุยกัน
นะครับระหว่างหมอทั้งสองท่านค่ะ

ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นในทิศทางเดียวกันแล้ว

มีการกล่าวแถลงให้ทราบว่า

อาจารย์มีสองคำถามย่อยค่ะก่อนจบรายการ

ชนสูตรมาแล้วรอบหนึ่งนะคะรอบที่สอง

ขออนุญาตครอบครัวน้องนะคะที่ตั้งคำถามแบบนี้

เกิดจากการชนะสูตรหรือเกิดจากการ

แต่ว่าผมจะบอกว่าในความเป็นจริงใน
ใบที่โรงพยาบาลที่สองเขียนเนี่ย
ก็ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วเกิดจาก

แต่ว่ามันพบตรวจพบบาดแผล

บันทึกว่ามันมีการตรวจพบ

อันนี้มันต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งตอนนี้
สิ่งที่เขารอข้อมูลเพิ่มเติมก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง ดี เอ็น เอ
ว่ามันมีนะครับ ดี เอ็น เอ จากของเหลวในช่องคลอดเนี่ยหรือไม่
คำตอบครับแต่ถ้ามัน ไม่มีเนี่ยนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้อย่าง อ่า
ผมพูดนะครับว่าอาจจะเกิดขึ้นจากในกรณีนะครับที่เกิดขึ้นหลังตาย
ไม่เพียงแต่เรื่องของการตรวจอย่างเดียวมันยังมีเรื่องของการเน่านะครับ
เรื่องของอื่นๆที่อาจจะมารบกวนได้อีกหลายปัจจัยครับ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดร่องรอยเพิ่มเติมขึ้นมาได้ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อที่ที่ผมวิเคราะห์ครับผม
อาจารย์อาจารย์วิทยาศักดิ์คะจริงจะมีคำถามที่สอง
แต่ว่าในคำตอบแรกอาจารย์รวบไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
กำลังจะถามในรายละเอียดเหมือนกันว่าเขาจะทำยังไงกันบ้าง

เดี๋ยวรายการเราเนี่ยยังตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
ถ้ามีอะไรคืบหน้าแล้วเราสงสัยซึ่งเราก็คงจะสงสัยนะ
ถ้ามันไม่ได้เคลียร์แล้วคนดูก็คงสงสัยนะคะ
เบื้องต้นขอบคุณอาจารย์วีรศักดิ์ก่อนค่ะอาจารย์

เราคงได้เจอหน้ากันเป็นบ้างนะคะอาจารย์ค่ะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
เพราะว่าก็ยังเกาะติดอยู่ในพื้นที่นะคะ

จากที่เดิมออกมาเจ็ดคน
จะเหลือกี่คนแล้วตำรวจเนี่ยจะสามารถสรุป

อีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐวันนี้สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ